ทุจริตที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างค่ะ
เจ้าหน้าที่ชำนาญการด้านการเงินเทศบาล

แล้วทำแบบนี้ทำมาแล้วสิบห้าครั้ง
ตอนนี้รับสารภาพแล้วค่ะ

นี่นี่คือเอกสารและข้อความบางส่วน

เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน
เทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเลที่กำแพงเพชร

หลังจากที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่า
เขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการยักยอกโอนเงิน
จากบัญชีเทศบาลเข้าบัญชีส่วนตัวไปกว่าแปดล้านสามแสนค่ะ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อ แปด มีนาคมนะคะ
นายกเทศมนตรีนิคมทุ่งโพทะเลนายวินัยนันทคุณ
ไปพบความผิดปกติจากบัญชีการเงินของเทศบาล
เขาบอกว่ามันเริ่มมีเงินหายไปตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา
เงินมันหายค่อยๆทยอยหายไป แล้วปรากฏว่ามันเป็นการโอนผ่านเข้าธนาคารส่วนตัวผ่านออนไลน์ แต่ว่าหนังสือรายงานภายในเทศบาลไม่ตรงกับ statement เพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่า
ต้องมีการทุจริต ภายในเกิดขึ้น เข้าเข้าไปดู หน้า
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองกำแพงเพชร

นี่เป็นการทุจริตจากบุคลากรองค์กรส่วนท้องถิ่น

ล่าสุดนะคะผู้ก่อเหตุรับสารภาพค่ะ
แล้วก็เตรียมจะเข้ามอบตัวนะคะ

ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวของเขา
ด้านการเงินนี่แหละค่ะ เอาช่วงการทำบัญชี Operate on เค ที บี Operate ออนไลน์เนี่ย จะมีคนถือรหัสอยู่สองคน คนแรกก็คือคนที่ตั้งเรื่อง
รหัสอนุมัติ ซึ่งในคำสั่งนั้นก็มี รายชื่อบุคคลนี้เป็นคนถือรหัสตั้งเรื่อง แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่เป็นรหัสอนุมัติ ตอนนี้เราก็กำลังตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

มีการส่งไลน์มาให้กับเพื่อนที่นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน
ซึ่งคนนั้นเขาก็ได้รีบดำเนินการแจ้งมา

นี่แหละค่ะยอดเงินจำนวนเยอะเลย

ซึ่งทางเทศบาลตรวจสอบเหตุการณ์นี้ก็ต้องไปดูว่า
เงินเยอะแบบนี้มีการทุจริต แบบนี้ ทำคนเดียวหรือเปล่า คนที่เซ็น ก็มี
หรือมีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยไหมนะคะ
คดียักยอกเงินหลวงเทศบาลนิคมทุ่งโพทะเลเนี่ย

คนที่ทำเนี่ยนะคะมีการโอนไปถึงสิบห้าครั้งนะคะ
แล้วก็ในจำนวน สิบห้า ครั้งเนี่ยโอนคืนกลับมาบางส่วนด้วย

แต่ว่ายอดรวมยังอยู่ที่ แปดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
นี่แหละค่ะก็รับสารภาพแล้วก็เตรียมจะไปมอบตัวแล้วค่ะ